อีกหนึ่งคดีกรณีรถทัวร์สองชั้นแหกโค้ง

ตอนที่เกิดเหตุผู้ช่วยคนขับหลบหนีไป
แต่ว่าล่าสุดผู้ช่วยคนขับรถเนี่ยนะคะ
เข้าให้ปากคำกับตำรวจในฐานะพยาน

แล้วก็ย้ำด้วยว่าช่วงที่เกิดเหตุ
ผู้ช่วยคนขับไม่ได้เป็นคนขับเอง
โดยพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรเมืองกาลสิน

ผู้ช่วยคนขับรถคือนายสุริยนต์นาคปัญญาอายุ สี่สิบหก ปี
นายสุริยนต์ก็ให้การนะบอกว่า
ผมเป็นเด็กรถแล้วก็เป็นผู้ช่วยคนขับ

ผมไม่ได้ขับขึ้นเขาและลงเขา
ซึ่งขากลับได้ขับออกมาจากระยอง
ถึงอำเภอบ้านบึงที่ชนบุรี
หลังจากนั้นคนขับคือนายกฤษณะจุธาชื่น
ก็ได้กลับมาขับรถก่อนที่จะเกิดเหตุ
ตัวผู้ช่วยคนขับเองอยู่ที่ประตูห้องน้ำชั้นล่าง
ตอนนั้นไม่พบอะไรผิดปกตินะ

รถมันเสียการทรงตัวก็เลยรีบหาที่หลบ
แต่พอหลังจากเกิดเหตุช่วงนั้นมันมืดไงคุณผู้ชม
ก็เลยรีบหลบหนีไปเพราะว่ากลัวความผิด

แต่พอเวลาผ่านไปก็คิดว่าน่าจะมาพบตำรวจ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เลยตัดสินใจ
ให้ปากคำเป็นพยานในคดีนี้
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าช่วงที่เกิดอุบัติเหตุ
ตนไม่ได้เป็นคนขับรวมถึง
ตำรวจก็ถามนะอ้าวแล้วไม่รู้เหรอ
คนขับว่าเขาเสพยา
ผู้ช่วยคนขับบอกว่าช่วงนั้นผมไม่รู้เลย
ตัวคนขับจะมีพฤติการในการเสพยาบ้า
คือไม่ได้สนิทกันมากรู้จักกันก็จริง
เวลามีงานถึงจะโทรหา
โดยตัวผมเองได้ค่าจ้างวันละห้าร้อยบาท
ส่วนนายกฤษณะคนขับได้ค่าจ้างมากกว่า

นี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบ

ว่ามีการจ้างคนขับจ้างผู้ช่วยคนขับ

คนขับรถว่ามีพฤติกรรมเรื่องของยาเสพติดด้วยนะฮะ
ใช่ฟังเสียงผู้ช่วยคนขับรถทัวร์หน่อยนะคะ ผมไป
เป็นอะไร ได้ยินเสียงคนร้องปุ๊บก็

รถพลิกคว่ำแล้วไปอยู่ไหน
ผมออกมาก็ตกใจผมก็หนีแล้ว ตอนนี้ตอนนั้น

ส่วนทางด้านร้อยตำรวจเอกธนการพระสุมาศ
พนักงานสอบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์ก็บอกนะคะ
บอกว่าได้สอบตามข้อมูลที่ตำรวจสพอุดมทรัพย์

หลังจากสอบเสร็จแล้วก็ให้นายสุริยนต์ผู้ช่วยคนขับกลับบ้านไป
แล้วก็จะส่งข้อมูลในการสอบปากคำครั้งนี้เนี่ย
กลับไปประกอบสำนวนในคดีต่อนะคะ